สุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกา
ก็บินมา สู่รัง
สำหรับ เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
มุก ร้อง

ได้ครับ

ร้องได้
และที่ทำไปทั้งหมดนี้คือเพื่อครอบครัวของเขา
และตอนนี้ค่ะ ได้รับแล้วค่ะเก่งจริงเลยเจ้าตัวเล็กแปดหมื่น
คุณแม่ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เป็นไงครับคุณแม่ลูกสาวคนนี้
เก่งค่ะ ภูมิใจมากค่ะ กล้าหาญด้วย
น้ำตานี่คือน้ำตาแห่งอะไรคะคุณพ่อ
ปลื้มครับปลื้มที่ว่าเขา ทำตั้งใจทำให้ครอบครัว

เดี๋ยวขออนุญาตเชิญครอบครัวนะคะกลับประจำที่
เชียร์กันต่อครับยังไม่จบนะฮะยังไม่หมดนะครับวันนี้
เรายังไปกันต่อนะเนี่ยรู้ไหมครับตอนนี้

ว้าว
มูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
มุกจ๊ะเพลงนี้พี่เป๊กก็ร้อง ประมาณล้านรอบพอๆกับเจ้าของเพลงเลย
ซึ่งถามว่าถูกไหมพี่ก็ ไม่มั่นใจเลยจริง
เพราะฉะนั้นต้องถามมุกว่าเพลงนี้หนูเคยร้องมาบ้างหรือยัง

นี่

ฟังไปแล้วครับอินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
มุก จะสู้หรือจะหยุด
จะสู้หรือจะหยุดครับ

ถ้าบอกสู้นี้ ได้เลย ร้องไม่ได้เลยเหรอเพลงนี้ หรือว่าเขา
ร้องได้เหมือนกันแต่ว่าไม่อยากเสี่ยง ลองเล่นเล่น ลองเล่นเล่นค่ะ

ขอฟังหน่อยหนึ่ง แป๊บเดียวแค่ดูก็ทำ
ไหนเอาใจรักใจอย่างนี้ไว้ ก่อน เออดีแล้วที่ไม่ร้อง

น้องมุกนักสู้ชีวิตของเรา
หยุดในเพลงที่หกนี้นะครับ
รับเงินสะสมที่สะสมมานะครับ

วันนี้มุกรับไปเลยนะครับ

ก็ต่อสู้ขับเขี้ยวกันมา

ไปไหนมาไหนเนี่ยคนจำหน้าเราได้แน่

เราออกไทยรัฐทีวีนี่สามวันเนี่ยโอ้โห

มุกร้องได้ให้ล้านอีกหน่อยเพื่อนต้องเรียกอย่างนี้

ภูมิใจมากว่าเห็นเด็กวัยนี้
เขามีความคิดแบบนี้แล้วก็

สิ่งที่ดีครับ พี่อยากให้มุกทิ้งท้าย
สักนิดนึงว่าทำไมเราถึงต้อง

เป็นเพราะว่าพ่อแม่ก็ให้

เราก็ต้องให้ครอบครัวบ้างค่ะ

นักสู้ชีวิตของเรานะครับ

ขอเสียงปรบมือให้น้องมุกด้วยครับ

วันนี้มุกก็ได้แปดหมื่นแล้ว
คว้าเงินรางวัลเพื่อมาให้ครอบครัว
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมุกนะคะ
พ่อก็ต้องขอขอบใจมุกนะที่ตั้งใจทำเต็มที่เพื่อครอบครัวของเรา

ครอบครัวนี้ถึงลำบากลำบากในด้านอื่น
แต่ได้รับความสบายใจจากคนในครอบครัว
กว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีเลยคุณป่า
สิ่งดีสิ่งหนึ่งเลยที่แบบว่าพึงจะให้กันได้นะคะ
ต่อไปกันเลยมาถึงเรื่องราวของเธอคนนี้กันบ้าง

เป็นแม่ที่รักลูกสุดหัวใจ
ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง

ถ้าอยากรู้ว่าความรักของแม่คนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน

ป้าชื่อกองแก้วจ้านามสกุลกู่แก้ว

บ้านอยู่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาจ้า
ชีวิตลำบากมากจ้ะมีลูกสามคน
ตอนนี้ลูกคนโตพิการ

ตอนเด็กเขาตัวร้อนนิดหน่อย

ชักไปจนไม่หายใจเลย

ก็พยายามเอานมหยอดปากลูก
ก็ไม่ไหลลงไปก็ไหลออกมาคืน

แล้วอยู่เขาก็ร้องแอ้ขึ้นมา

ป่วยก็ไม่ได้ตัวร้อนก็ไม่ได้

จนกลายเป็นว่าสมองเสียไปเลยความจำสั้น

ใช้มือได้ข้างเดียวข้างขวา

จะเป็นหุงข้าวซักผ้าถูบ้านล้างชาม
ซึ่งว่าเขามือเดียวเขาทำได้
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว
มีวันหนึ่งพี่ข้างบ้านเขาจะจัดโต๊ะจีน
แล้วทีนี้มันมีต้นแคร์อยู่หน้าบ้าน
เขาก็เลยจ้างให้ตัด

พอไปตัดแล้วก็มีอาการว่าเจ็บหลัง

เขาก็มีอาการที่ว่าเดินไม่ได้เลย
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลย
ถึงเขาจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้

จะหุงเป็นข้าวสวยก็ไม่พอกันกิน
จำเป็นต้องเอามาต้มข้าวต้ม

ถึงจะพอกินสองคนแม่ลูก

สู้ สู้อย่างเดียว

ทำกับข้าวฝากลูกหลานไปขายมั่ง

แกทำกับข้าวฝากพี่ไปขาย

วันหมดก็หมดก็ดีไปสองสามร้อย

ไหนจะลูกไหนจะด้วยร่างกาย

ค่ะก็ถ้าไม่กินยา
ก็เดินไม่ได้ ก็อยู่ได้กับยา

แกทั้งสงสารทั้งรักห่วงที่สุด

แล้วแพมเพิร์สห่อนึงมันตั้งสี่ร้อยกว่าบาท
แล้วแพมเพิร์ตยังไม่พอ

เอาไว้เช็ดเวลาเขาถ่าย

ทองเขาเป็นคนความจำสั้น

เขาพูดตลอดว่าทองรักแม่

ทองรักแม่ที่สุดเลยครับ

และไม่มีความรักใดจะยิ่งใหญ่
ความรักของแม่ มาพบกับนักสู้ชีวิตคนต่อไปนะครับคุณกรองแก้ว
แม่คนนี้เจ็บแต่กายแต่หัวใจไม่เคยเจ็บครับ

ขอต้อนรับคุณกรองแก้วนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมให้คุณกองแก้วนั่งเพราะว่า
เธอไม่สามารถยืนโดยไม่มีอะไรเกาะได้จริงนะครับ
ขานี่ เจ็บขาใช่ไหม

หัวเข่าไม่สามารถลงน้ำหนักได้เลย
พอว่ารู้ตัวว่าจะได้มาออกรายการเราวันนั้นไปทำอะไรครับคุณกองแก้ว
เสียงไม่ค่อยมีก็เลย ออกไปซื้อกามาต้มน้ำร้อนเพื่อจะมารายการนี้แหละ

สิบเพลงได้สักล้านหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ

ก็ไม่รู้คิดว่ายางรถตัวเองระเบิด
ทำไมยางรถระเบิดทำไมรถเราเร็วจัง
ที่ไหนรถพลิกอัพสองตอนชนข้างหลัง

เกือบจะสามสิบเมตรเห็นจะได้